ทุกท่านที่ดูผ่าน สี่ ช่องทางออนไลน์

ขออภัย เดี๋ยวมาขออภัยใกล้ๆ
ไม่ทราบว่าจะต้องให้ดิฉัน

เราพูดถึงที่คุณสิทธาพูดไว้ค่ะเสหิ

แต่ว่ามันมีกลุ่มคำที่มันเกี่ยวกับการเมือง
เอาเสหิก่อนตกลงรวมไทยสร้างชาติเอาด้วยไหม
กับการกระจายอำนาจให้เป็นรูปธรรมเอาด้วยไหม

ว่าเรื่องการกระจายอำนาจนั้นนะครับ

ยังไม่ได้เข้าถึงยังไม่ได้เข้าศัพท์ตรงนี้นะครับ
ความกล้าต่างๆนั้น คนบางคนคิดว่าแพ้ไม่ได้

นั่นคือความเป็นประชาธิปไตยนั้นอาจจะยังไม่ ไม่ไม่ได้เข้าไปเต็มที่
แต่หลังๆนี้จะเห็นได้ว่าครับว่า

ผมว่าคำต่างๆลดน้อยถอยลงนั้นคือความพร้อมมันมากขึ้นนะครับ
ความคิดคนเริ่มเปลี่ยนไปประชาธิปไตยนะครับ
แพ้ได้ชนะได้ คุณไม่จำเป็นต้องชนะตลอดเวลานะครับ

อันนี้อันที่สองนะเข้ามาในระหว่างเวลาที่ผ่านมานั้น
เราให้ท้องถิ่นนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไม่ว่าจะเกณฑ์การให้งบประมาณลงไปต่างๆ

หรือการมอบอ่าอย่างเช่นนะฮะ
โรงพยาบาลตำบลให้ไปบริหาร

เพราะเพื่อให้ในท้องถิ่นเองก็มีความเข้มแข็ง
ในการที่จะบริหารจัดการตัวเองนะครับ

ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยจะโดนแจ้งความดำเนินคดีเยอะมาก

บุคลากรต่างๆ ไม่เข้าใจระเบียบปฏิบัตินะครับ

วันนี้นะครับสังเกตดูว่าคดีพวกนี้จะน้อยลง
เนื่องจากว่าปลัดอบจปลัดอบตต่างๆ

ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับพวกข้าราชการประจำพวกนี้
ในจังหวัดในองค์กรท้องถิ่นต่างเขาไม่ยินยอมให้นักการเมือง
เพราะว่าเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นตัวอย่างแล้วนะ

ขอเสริมให้เสหิสองสองประเด็นแต่ขอสั้นๆ
ตกลงรวมไทยสร้างชาติเอาด้วยไหมเลือกตั้งผู้ว่า
ในจังหวะที่มีความพร้อมนะครับนะครับ คือท่านเอกวุฒิเคยพูดบอกว่า
เราต้องดูว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ จังหวัดไหนที่มีความพร้อมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับในวันนี้นะ ครับ จะเห็นว่าอบจกับจังหวัดนั้นนะครับ เอา ใช่ไหม
เรา ให้งบประมาณต่างๆแล้ว จังหวัด ที่มี จังหวัดที่มีความพร้อมนะครับ เอาไหมตกลงเอาเลือกตั้งผู้ว่านะ
ต้องดูเป็นจังหวัดจังหวัดต้องดูบริบทต่อไปนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับ
สองเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องงบประมาณค่ะคำถามของดิฉันคือ
มันเคยมีการเสนอกฎหมายในการเพิ่มงบประมาณให้กับท้องถิ่น
เพิ่มงบให้ท้องถิ่นไหมคะรวมไทยสร้างชาติ
ตอนนี้ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับการกระจายอำนาจเนี่ยมีบริบทมากขึ้นนะครับ
เพิ่มให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ ให้เท่าไหร่?
เดิมมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ จะให้เพิ่มเท่าไหร่?
ก็ต้องดูครับในอนาคตข้างหน้าว่าเป็นยังไงมันคืออย่าง

การเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นต้องถามว่า วันนี้นะครับ คุณเองยังโจมตีท้องถิ่นเลยนะครับ อืม อืม
ไปแผงเขาเป็นยังไงบ้างอมทุกบาททุกสตางค์บ้างอะไรต่างๆบ้าง

ต่างๆว่าหนึ่งพร้อมบริหารไหมกระบวนการตรวจสอบพร้อมไหมทุกสิ่งทุกอย่างเราดูในอนาคตแต่ถามว่าพร้อมเพิ่ม
ไหมต้องเพิ่มแน่นอนครับเพิ่มท้องถิ่นเนี่ยให้มันเจริญมากขึ้นพัฒนา
ตัวเองมากขึ้นในอนาคตข้างหน้าต้องเพิ่มแน่นอนครับ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นมันตอบไม่ ค่ะเมื่อสัก ช่วยตอบช่วย ตอบนิดนึง
ได้นะครับคุณจอมขวัญ ครับ เท่าไหร่ ครับใช่ครับ ในบริบทข้างหน้าครับ อะเพิ่มแน่นอนแต่ ไม่บอกตัวเลขนะ ยังไม่บอกตัวเลขอะ ได้ค่ะเรียนไม่แน่ใจว่าเรียนจดไว้คุณสามารถหรือคุณชัยวุฒิก่อน

คือประเด็นการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับ
พรรคภูมิใจไทย เราก็คงเห็นด้วย
กับการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น
เรายึดแนวตามรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพัน
ที่มีแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ
ซึ่งก็ ทุกรัฐบาลก็ทำมาตลอด
คือกระจายงานกระจายคนแล้วก็กระจายงบประมาณตามไป
ก็จะเห็นว่าวันนี้อย่างที่ท่านจอมขวัญพูดอะ
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ต่อไปเนี่ยงานอื่นๆที่กระจายไปเนี่ยนะครั
เมื่อกระจายงานกระจายคนก็ต้องกระจายเงินตามไป
ส่วนการจะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
หรืออาจจะดูความเหมาะสมว่า
เป็นการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษ
เช่นเรามีอยู่ปัจจุบันเนี้ยอย่างผู้ว่ากทม.

ก็ต้องมาดูความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
ตรงไหนพร้อมเราก็พร้อมที่จะให้เขายก
ฐานะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่
อาจจะไม่ถึงขนาดเลือกผู้ว่าโดยตรงทีเดียวนะครับ
เพราะจำเป็นจะต้องโยงใย
ราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคลงมายังท้องถิ่น
ต้องมีการกำกับดูแลตรวจสอบ
เพื่อให้ทุกอย่างมันพร้อมแล้วเราถึงจะ
พัฒนาไปสู่การให้ประชาชนได้เลือก

ซึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่จะต้องมาพูดคุย

เพราะว่าถ้าพรวดพลาดทำทีเดียวนะครับ

คือคือดูความพร้อม
แต่ที่ดูความพร้อมไม่ได้พร้อมเพื่อเลือกตั้งผู้ว่า
ต้องเลือก ผู้ว่าที่ไม่ ได้เลือกโดยตรงเหรอยก

ยกฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่
ตามแนวที่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ได้เคยวางไว้นะ

ไม่ว่าที่ผ่านมาจะจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะ

คือพิจารณาเป็นรายรายพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหมคะ?อ่า

เนี่ย ถ้าที่ฉันฟังคำตอบสรุปคือไม่ไม่ใช่

คือว่าอยากอยากให้ข้อมูลว่าวันนี้
การศึกษาเนี่ยก็มีการกระจายอำนาจท้องถิ่นแล้ว

รพสตโรงพยาบาลตำบลเนี่ย

คือภารกิจด้านด้านสุขภาพด้านการศึกษาเนี่ย

คือ ค่าราชการส่วนภูมิภาค
ข้าราชการส่วนกลางเป็นระบบที่รัฐบาลเนี่ยต้องบริหารประเทศเนี่

ถ้าท้องถิ่นอย่างผู้ว่ากทมนี่คือท้องถิ่น ใช่ไหมครับนายกอบจคือท้องถิ่น อืม
ท่านก็เพิ่มงานเพิ่มภารกิจเพิ่มงบประมาณทำได้ ผมไม่ได้ ขัดข้องอืมอืมอืม
แต่ว่าผมแค่ถามว่าแล้วท่านจะยกเลิกการบริหารราชการส่วนภูมิภาคเหรอ
นี่คือคำถามซึ่งมันเป็นโครงสร้างประเทศเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างประเทศในการที่รัฐบาลจะทำงานนะ
จะยกเลิกภูมิภาคหรือไม่ใช่ไหมคะเดี๋ยวแวบเดียว
มันใหญ่กว่าเพราะถ้าการเลือกตั้งผู้ว่าก็คือการ การที่ท่านจะบริหาร

ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้น่าจะพูดเกือบทุกท่านแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะวนกลับมาคนที่ยกมือ

คือต้องบอกว่าแบรนด์แบรนด์ในเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยคือประชาธิปัตย์
เพราะประชาธิปัตย์เป็นคนร่างพรบกระจายอำนาจในยุคตั้งแต่ท่านชวนมาท่านอภิสิทธิ์

ว่าจะต้องกระจายเงินงบประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยลงไป
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันติดชะงัก

ก็คือเอางบไปผูกไว้กับที่ผู้ว่าอีก
มันก็เลยทำให้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยโตช้าและก็ไม่โต
เพราะงั้นทุกคนก็เลยเรียกร้องวันนี้ว่า
อยากจะให้ท้องถิ่นโตขึ้นใหญ่ขึ้น
มันก็ต้องดูว่าเขามีความพร้อมแค่ไหน
มันจะไปผูกโยงกับเรื่องของงบประมาณ
วันนี้เรากระจายงบประมาณเนี่ยไปตามเขาเรียกขออนุญาตก็คือหัวประชากร
ก็คือจำนวนคนเยอะจังหวัดใหญ่มีรายได้เยอะ
งบประมาณก็ไปเยอะ ในขณะที่จังหวัดเล็ก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องบอกว่าการกระจายอำนาจจะเกิดขึ้น
การเลือกตั้งผู้ว่าจะเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่ามหานคร
ก็จริงๆคำว่ามหานครมันจะตีก็คือว่า
มี ส่วนการปกครองที่เป็นเหมือนกับกทม.
มีการกระจาย สถานที่ราชการโรงพยาบาลโรงอะไรต่าง

เพราะฉะนั้นจังหวัดไหนที่มีความพร้อม
เขาเป็นมหานครได้ เช่น มหานครเชียงใหม่
เขาอยากจะได้รถโมโนเรลเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำได้
เพราะผู้ว่าส่วนมากมาอยู่ปี สอง ปีแล้วย้ายปี สอง ปีแล้วย้าย

เพราะฉะนั้น เขาก็เลยอยากได้การเลือกตั้งผู้ว่า อืม
อยากได้มหานครเชียงใหม่ มหานครสงขลา
มหานครที่เป็นจังหวัดใหญ่ ๆ ที่เขามีความพร้อม

และก็การที่เราจะเสนอในการเลือกตั้งผู้ว่า

แสดงว่าที่คุณนราพัฒน์บอกเนี่ยคือจะเป็นอย่างที่คุณสามารถบอกใช่ไหมคะ
คือมันจะออกมาในรูปแบบของเช่นกรุงเทพเมืองพัทยา

คือเข้าเข้าเงื่อนไขที่มันเป็นได้ถูกต้อง
ถูกต้อง คือเราเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรง ค่ะ
แต่เราจะต้องคงความเป็นภูมิภาคเอาไว้
เราสามารถดูกรอบได้ว่า
ยังรักษากำนันผู้ใหญ่บ้านยังสามารถอยู่ได้ อื

มันเป็นการ รูปแบบการปกครองที่เราเสนอ ม

ต้องการความมั่นคงที่จะมีผู้บริหารจังหวัดนั้น

เขาจะได้เป็นคนในหมู่บ้านท้องถิ่นเขา
ที่เขาจะพัฒนาจังหวัดของเขาเอง
ค่ะ ถ้าเป็นผู้ว่าก็อาจจะมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป

ท้องถิ่นก็ต้องไปเป็น
พูดง่ายๆอาจจะต้องไปพึ่งพาผู้ว่า

เรียนไม่แน่ใจว่าคุณวิโรจน์ยกก่อนหรือคุณหมอยกก่อน

กรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษครับ

เนี่ย คนละเรื่องเลย

ปกครองปกครองพิเศษครับ

กับราชการส่วนกลางได้

เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนะครับ

หนึ่งซี่กับข้าวคลุกน้ำปลานะ

ประเด็นที่หนึ่งเรื่องยกเลิกผู้ว่า

เอาประเด็นที่สองก่อนนะครับ
เราต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยปกครองนะครับ

ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
ขณะนี้ท้องถิ่นมีสองรูปแบบครับ
ท้องถิ่นทั่วไป และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ อืม
กรุงเทพพัทยาท้องถิ่นพิเศษ นะครับ
ท้องถิ่นทั่วไปเนี่ยถูกกำกับดูแล
โดยผู้ว่าที่มาจากส่วนภูมิภาค

โครงสร้างของท้องถิ่นที่มันลักลั่นเนี่ยนะครับ
มันมีช่องว่างของการดูแลพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นคนที่ผู้บริหารเขาเข้ามาเนี่ย

เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดีสุด

เป็นการแก้ปัญหารอยรั่วนะครับ

ตราบใดที่คุณยังไม่ปรับโครงสร้างของท้องถิ่นนะครับ
อบจอบตเทศบาลเหล่านี้เนี่ย

เรื่องยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค

เพราะฉะนั้นท้องถิ่นจะพัฒนาไปรูปแบบไหนเนี่ย
มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับการยกเลิก

เอาตรงๆถ้าท้องถิ่นทั่วไป
ส่วนภูมิภาคก็กำกับดูแลอยู่นะครับ

หน่วยงานกำกับดูแลขณะนี้เนี่ย
เช่นผู้ว่ากทม รัฐมนตรีมหาดไทยกำกับดูแล

มันจะเป็นชั้นของการกำกับดูแล

ถ้าทุกอย่างจบนะครับ

ส่วนกลางกำกับดูแลท้องถิ่น

ของเรานี่มันมีขั้นตอนที่เยอะมาก
มันก็เลยทำให้ระบบบริหารราชการมันมีปัญหา

เสหิเดียนเห็นแล้วค่ะ คุณชัยวุฒิเชิญค่ะ
ก็ ผมก็ยังคิดว่าการเลือกตั้ง
ผู้ว่าเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับการบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะ

หลังเลือกตั้งถ้าท่านจะมีโครงสร้างที่จะบริหารจัดการ
การปกครองส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
หรือรูปแบบพิเศษที่คุณ วิโรจน์พูดเนี่ย

ก็มาคุยกันนะเพราะเราไม่อยากจะขัดแย้งอยู่แล้ว

เพราะคิดว่ามันยังอาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับต้องมาคุยกันก่อนว่าจะทำยังไง
เพราะว่ามันจะมีปัญหา ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน

มันต้องมีการแบ่งอำนาจการว่าจะทำงานอย่างที่ พี่หมอพูดอะ
ใช่ไหมมันต้องมีปลัดจะมีอำนาจแค่ไหน
หน่วยงานต่างๆของส่วนภูมิภาคจะขึ้นอยู่กับใคร
ใครจะกำกับดูแลนะมันมีหน่วยงานเยอะนะครับ

ขึ้นอยู่กับผู้ว่างบประมาณอีกนะเรื่องใหญ่นะครับ

การบริหารราชการแผ่นดินนะครับ เรียนถาม
ให้ถามให้ชัดนะคะว่า ตกลงไอเดียการเลือกตั้งผู้ว่า
เฉพาะจังหวัดที่พร้อมเอาไหม
ผมตอบไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีนโยบายนี้ในพรรค
ยังไม่ได้ คุยกันมันก็ต้องพูด ไปก่อนว่าอะ งั้น

จ.ภูเก็ตก็มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลขนาดใหญ่ด้วย อืม

คือการศึกษาสาธารณสุขทำถนนก็มี

แต่คุณต้องการอำนาจอะไรของผู้ว่าล่ะผมก็ไม่เข้าใจ
คืออำนาจที่ไม่ใช่การการพัฒนาไงอำนาจแบบ
มันมีอำนาจปกครอง อำนาจปกครองเข้าใจใช่ไหม

ผู้ว่า อันนี้อำนาจนี้อยู่ที่ใคร
แล้วการอำนาจกำกับดูแลให้ขั้นของขั้นข้าราชการส่วนภูมิภาค
กำกับดูแลงบประมาณของส่วนท้องของส่วนภูมิภาค

หน่วยงานระดับระดับจังหวัดระดับอำเภอต่างๆ

คือแล้วมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือจากบนเวทีนะ
นอกเหนือจากการถามแบบเร็วๆแบบเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าหรือไม่
มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือจะมีจังหวัดไหนไหมคะ
ที่นอกเหนือจากเมืองพัทยากับกรุงเทพ

คุณชัยวุฒิคิดว่าในยุคของรัฐบาลถัดไป
มันจะมีมันจะมีจังหวัดหรือพื้นที่ไหนที่มันเข้าข่ายจะเป็น จะเป็นแบบนี้ได้ไหม
ผมยังตอบไม่ได้ ขอไปศึกษายังไม่ยังไม่เห็นแล้วกันยังไม่

ถ้าทำเป็นเหมือนพัทยาที่เราพูดกันคือทำเหมือนพัทยา
ใช่ไหมลักษณะแต่ผมก็ยังตอบไม่ได้ผมเราไม่ได้ศึกษาด้านนี้อย่างอย่าง
น่าจะเป็นเรื่องที่ผมว่าคุณจอมขวัญน่าจะให้แบบ
ของสภาผู้แทนราษฎรไปคุยเพราะมันต้องแก้อ่า

แต่แต่ว่าของพลังประชารัฐยังไม่ได้มองเห็นว่าจะเป็นตรงไหนของประเทศที่จะ

ถูกนะคะ เมื่อสักครู่นี้เส ขออนุญาตถามนิดเดียว ถามนิดเดียวเอ่อยัง
เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเอ้ยโทษเอ่อเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด อยู่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ใช่

ในเมื่อเรามีพรบกระจายอำนาจกระจายงบประมาณ

จะมากจะน้อยเนี่ยพยายามให้ไปตามกรอบรัฐธรรมนูญ
ว่าผู้ว่าอยู่ภายใต้อนัตของนายก
ก็คือจะให้จังหวัดที่เลือกเขาก่อน
มันเป็นวาทกรรมเหมือนกันที่ใครๆเคยชอบพูดกันว่า
ถ้าจังหวัดไหนสนับสนุนผมก็เอางบประมาณไปก่อน
ไปจัดสรรงบประมาณโดยไม่เท่าเทียม
ไปยังภูมิภาคไปยังท้องถิ่นจริงๆอบ
อบตเทศบาลให้เขาได้ไปพัฒนาเรียนรู้

จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดภูเก็ตอย่างที่บอกมา

เขาจะพัฒนาตัวเองไปเป็นมหานคร
เพื่อมีความพร้อมในการดูแลตัวเองได้

ประเด็นนี้ประเด็น นี้เสีย หายเลย ใช่ ไม่ได้ ลืมนะคะเดี๋ยวมาเชิญค่ะ
อันนี้ คาดเคลื่อนมากนะครับ
นรพัฒน์ก็อยู่ใน ระบบงบประมาณเป็นสสเป็นกรรมาธิการ
ตัวชี้วัดชัดเช่นจำนวนประชากร รายได้เศรษฐกิจต่างๆ
เข้าสู่ระบบงบประมาณที่ผ่านสภานะครับ

ใครเป็นกรรมาธิการเนี่ยรู้เรื่องนี้ดี
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกิดจากงบผู้นายกโดยตรงมาส่งมาที่ผู้ว่า
ชี้ว่าไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันงบกลาง
ที่อยู่ในอำนาจของนายกมันคนละประเด็นกันนะครับ

เอาเท่านี้นะคะเสหิค่ะ
ครับผมนำเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องกระจายอำนาจนั้นนะครับ
ก็นำเรียนย้อนไปว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามส่งเสริมตลอดนะครับ

อย่างอย่างที่ผมบอกว่าพอเราให้งานไปมากขึ้นนะครับ

ค่าตอบแทนให้องค์กรท้องถิ่นมากเพิ่มมากขึ้น

และเป็นการให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ

เพราะพวกนี้เป็นผู้ที่สัมผัสกับประชาชนชาวบ้านโดยตรงถูกไหมครับ

เพราะทุกจุดจะมีการเลือกตั้งหมดนะครับทุกจุดจะมีการเลือกตั้งหมดนะครับ
เสร็จแล้วนะครับก็จะขยายขึ้นมาถึงในระดับจังหวัดนะครับ
เลยก็ตาม ทีนี้ในเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ใช่ประเด็น

หรือรูปกฎหมายที่มันขัดขวางการเจริญก้าวหน้านะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ดินกฎหมายที่กินอุทยานนะครับ

ซึ่งทำให้มีปัญหาชาวบ้านต่างรัฐบาลเตรียมการที่รื้อหมดนะ
กฎหมายในการจัดสรรที่ดินนะครับวันแบบต่างที่ทำแล้วไม่ได้ผล

เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เหมือนกันครับถ้าสมมติว่าในการนโยบายการกระจายอำนาจที่ผมพูดคำเดียวครับว่าต้องดูที่มันเหมาะสมที่ผ่านมารัฐบาลรัฐบาลพยายามให้ความเข้มแข็งในท้องถิ่นมากขึ้นค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวนี้นะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นแข่งขันกันรุนแรงขึ้นนะครับแต่ในดูการนั้นการแข่งขันรุนแรงนะครับแต่
น้อยลงนะครับนั่นหมาย ว่าจิต ในความจิตสำนึกของคนที่แข่งขันนั้นเข้าใจนะครับ อืม
นะครับว่าในการแข่งขันต่างๆไม่ใช่ต้องเอาเป็นเอาตาย

ได้นั้น อยู่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้

มันก็เป็นเวลาที่พัฒนาจิตสำนึกของประชาชนขึ้นไป

นายกอบจนายกเทศบาลนายกอบตแล้ว
เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าคุณเอาใจเมื่อไหร่นะครับ
มีความผิดเกิดขึ้นมานั้น คุณเป็นคนแรกที่จะติดคุก
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ประชาชนก็เลยมี
วันนี้ฝ่ายค้านในประชาชนนั้นเข้มแข็ง
คุณจอมขวัญจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอบต.
ตถ้าทำไม่ถูกต้องจะมีฝ่ายค้านออกมาเสมอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านทำไม่ถูกต้องมีฝ่ายค้านออกมาเสนอ
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าในข้างหน้าไปปรับบริบทดู

เช่นไหม มีเช่น ไหม อะไรนะครับ เช่น

ดีเนื่องจากภูเก็ตนั้นเป็นเกาะนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง

ท่านก็บอกว่าให้ศึกษาดูท่านเคยมีความคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
เหมาะภูเก็ตเหมาะเพราะเป็นเกาะเหรอ

ท่านบอกให้ศึกษาดูความพร้อมนะครับ

ให้บริบททุกองค์กรของสังคมในจุดนั้น

เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าวันนี้เนี่ย ใช่ หรอ

ความรุนแรงเบาลงไหมครับดูสิครับคดีอาชญากรรมจาก

ไม่ได้ แต่ผมพูดแบบนี่แหละชาวบ้านอย่างเงี้ยแหละ ฮะ ไม่มีปัญหา ได้ทุกแบบจะบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเวลาไว้ให้เสหิ

เป็นเป็นหัวข้อสุดท้าย ซึ่งจะเริ่มที่คุณสิทธาจะทวงดิฉันหรือเปล่าคะ ดิฉันจะ ดิ ใหม่

ที่สุดของวันนี้เพื่อปิดท้ายก็คือว่าตอนนี้มองเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้
แบบไหนบ้าง คุยให้ฟังหน่อย เพราะนี่มันในออนไลน์แล้ว
เต็มที่ค่ะทุกคนการแข่งขันเป็นยังไง
ย้ายพรรคกันเยอะ พูดได้
เชิญค่ะ กระแสกระสุนและบ้านใหญ่เชิญค่ะคุณสิทธา เหมือน
เหมือนส่งซิกนะว่าออนไลน์แล้วเนี่ยคือเอาเข้ามักไปเลยเนาะ
คือกระแสกระสุนบ้านใหญ่ จริงๆเนี่ยกระแสมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
ส่วนกระสุนและบ้านใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีกระสุนและบ้านใหญ่ที่เขาใช้กระสุนและบ้านใหญ่เนี่ย
เขาไม่สนใจที่จะมาฟังพี่น้องประชาชน หรือไม่สนใจแม้กระทั่งจะมาตามเวทีดีเบตนะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ way เขา way เขาคือการใช้กระสุนและบ้านใหญ่
กระสุนเนี่ยมันคือเงิน กระสุนที่เขาเรียกนะครับ
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเงินก่อนเลือกตั้งนี่เขาเรียกกระสุน
เวลาไปใช้เขาใช้คำว่ายิง แล้วก็ยิงผ่านบ้านใหญ่ที่เป็นช่องทาง
แต่พอหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย เงินที่เรียกกระสุนมันเปลี่ยนเป็นกล้วย
แล้วมันก็ใช้ไปแจกอ่าทีนี้ ประเด็นคือเข้ากับคำถามของคุณจอมขวัญเลย
บอกว่าครั้งนี้มันเป็นยังไงแล้วแตกต่างจากทุกครั้งยังไง
เสหิเมื่อกี้บอกเลยบอกครั้งนี้มันเบามากมัน soft มันไม่มีการไปใช้อิทธิพลอะไรต่างๆ
อธิบายเป็นวิชาการไม่ได้เป็นคำพูดหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้
ผมจะมาอธิบายเป็นวิชาการแล้วมี booklet ด้วย มีตัวหนังสือด้วยว่ามันคืออะไร
เมื่อวันก่อนสงกรานต์ครับ ผมขึ้นไปพะเยาฮะ ขึ้นไปกับเสหินี่แหละ
โอ้โห คือเราคิดว่าเราวิวยอดวิวสูงสุดแล้วนี่ไม่เคยชนะเสหิได้เลย
ทีนี้พอไปกันเนี่ยเขาก็บอกว่าบ้านใหญ่ของพะเยาเนี่ยไม่สบาย ผมก็เอ๊ะไม่สบายหรือ
ขยิบตากันหรือเปล่าเพราะบ้านใหญ่เราเผอิญรุ่นเดียวกับเสหิ

ผมก็นึกว่าแบบขยิบตากันแล้วก็ขยิบให้

พอเราไปถึงเนี่ยเขาบอกไม่สบายไม่สบายจริง
เพราะวันรุ่งขึ้นเขามาโพสต์น่าจะวันที่ สิบสอง
เนี่ยสิบสองที่ผ่านมา สิบสอง เมษายนนี่แหละ ก่อนสงกรานต์นี่แหละ

บอกว่ามีเสคนดังบุกเข้าไปในพื้นที่
แล้วก็พร้อมกับทหารอาวุธครบมือ

กระสุนอีกอย่างแล้วเป็นเสเฮ้ยเสคนดังเว้ยหิเว้ย ไอ้เรื่องมี
ไม่รู้แม่งมีใครมาอีกเว้ยแล้วก็แล้วก็เอากำนันผู้ใหญ่บ้านไปขู่

บ้านใหญ่ของพะเยาเขาก็เลยโพสต์
เขาก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ขอบอกส่งสารไปยังพี่น้องทหารทุกคน
ว่ากลับกรมกองซะ อย่ามาแหยมในพื้นที่
แล้วเขาก็บอกว่าจบท้ายด้วยเขาจะไม่ให้ไออีตัวไหน
เข้ามาสร้างความแตกแยกให้กับพื้นที่เขา
ทีนี้เอากลับมาใหม่ เมื่อสักครู่ที่เสหิจะให้อธิบายเป็นวิชาการ
ผมพูดได้ประมาณนี้มันไม่ถึงกับวิชาการหรอก
แล้วมันก็โพสต์คลับคล้ายคลับคลาว่ามาจากคนที่เป็นเตรียมทหารรุ่นเดียวกับเสหิด้วยนะ

แล้วแล้วเสคนดัง แม่งใครจะมาดังกว่าเสหิผมวะ
เออ แม่งมันเออ
ทีนี้เสหีเพิ่งยืนยันอย่างชายชาติทหารว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้อิทธิพลกันแล้ว มันหมดไปแล้ว
แล้วไอ้เสคนดังเอาปืนอาวุธกระสุนครบมือไปเนี่ย
ให้พาดพิงตอนนี้เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นคุณหมอ
กันดีกว่ามันจะได้ คุณหมองั้นงั้นขอไหนๆเขาโยนให้กันแล้วเดี๋ยวขวัญกลับมาที่คุณหมอ
มัน มันจะได้ เส เอาเอา เอากระชับนะต้องกระชับยังไง
สตันยิ้มหวานใส่ดิฉันแปลว่าอะไรคะ ขออนุญาต

เรื่องความรุนแรงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง ก่อนไหมครับ
พี่เอาก่อนไหม ไม่
ก็อย่างนี้นะครับ ผมอย่างนี้

วันนั้นก็ได้กราบเรียนท่านธรรมนัสไปแล้วนะครับ ว่ามันไม่เป็นความจริงเพราะว่า
ผมไปก็อยู่เวทีดีเบตตลอดก็มีพี่ปุ่นเนี่ยฮะเป็นพยานได้นะครับ นะครับ อืม

ผมก็ไปลาพี่ปุ่นแล้วก็รีบเข้าเชียงราย

อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม อ่าครับ เอาก่อนมา เวทีก่อนมาเวที
มาวิธี เอาอย่างนี้นะครับ

วิธีการอย่างนี้นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ทำเด็ดขาด

ฮ่า

ผมทำไม่ได้ว่าผมผมมีแต่รปภเขาไม่มีทหาร
ไม่ใช่นโยบายพักเป็นนโยบายส่วนตัวได้ไหมคะ
ไม่มีหรอกครับเพราะว่าวันนี้ผมเรียนคุณจอมขวัญบทความรุนแรงมันไม่มีแล้ว
เพราะว่าเราทำการเมืองต้องรู้ว่าเราแพ้ได้ชนะได้ครับ
อยู่ที่ประชาชนตัดสินเราต้องเคารพเสียงของประชาชนครับอะ

ประเด็นแรกที่ถูกพาดพิงเนี่ยที่เสียคนดังเนี่ยนะ มันดัน มัน เฮ้ยดูดู

น้องเป็นคนพูด มันเกี่ยวกับพื้นที่จังหวัดผมด้วยไงฮะ อ่า
มีแพร่น่านพะเยาอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งข้อที่จริงไม่รู้ แต่ว่ามันมีชื่อจังหวัดผมเข้าไปด้วย
ผมก็สะดุ้งพอสมควรเนี่ยนะเนื่องจากตัวเองลงเขตเลือกตั้ง

เรื่องที่สองเนี่ยอยากจะเติมประเด็นแล้วแล้วม

ก็เดี๋ยวจะถามดูว่ามีไหม ไม่มีเลยครับ ประเด็น
ประเด็นที่กระแสกระสุนและบ้านใหญ่เนี่ยนะครับ
มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งแน่นอน
แต่สิ่งหนึ่งเติมเป็นข้อสี่เลยนะครับ
ที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ก็คือ

การจัดการจากผู้กำกับดูแลการเลือกตั้ง

ยุคนี้น่ากลัวที่สุดนะครับ
นี่ผมต้องชื่นชมผู้ว่าชัชชาตินะที่ติด

คือประเด็นหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่

การประกาศสีบัตรเลือกตั้ง
บัตรสีม่วงเลือกสสเขต
บัตรสีเขียวเลือกสสบัญชีรายชื่อ
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ

เรื่องของการกดดันผมเห็นด้วยมันมีข้อดีนะ

เราได้เบอร์ตรงกัน เบอร์มันแยกกัน
ก็ต้องอาศัยสีมาประชาสัมพันธ์นี่ดีมาก
แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือ

จะมีบัตรเขย่งจะมีบัตรปลอมเยอะที่สุด

วินิจฉัยในหน่วยเลือกตั้งไม่ได้นะครับ

กรรมการเขาดูแค่

ช่องที่กาถ้ากาถูกเขาไม่ได้ใช้ว่า

เพราะบัตรจริงมันจะต้องตอกเลข
โค้ดลงไปในบัตรจริง ซึ่งมันต้องไปส่องดู

รวมทั้งการลงทะเบียนสองล้านคนเลือกตั้งล่วงหน้า
บางเขตลงทะเบียน สามหมื่นห้าพัน คน

สอง
นี่คือสิ่งที่มากกว่าบ้านใหญ่

เสหิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเนื่องจากพาดพิงมาที่เสคนดัง เยอะ เอาพี่ ชี้ผิด

แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอื่นจะไม่ได้พูดเดี๋ยวเรียนเติมคำถามเข้าไปนะคะ

ตกลงเสหิได้ข่าวเดียวกันจากพื้นที่เดียวกันถูกไหม

เสหิได้ข่าวเดียวกัน ถูกไหมได้

ถ้าท่านพูดหมายถึงว่าคำว่ากระสุนกับบ้านใหญ่นี่คือมีผลต่อการเลือกตั้ง
เดี๋ยวก่อนเอาเสคนดังก่อนเดี๋ยวบ้านใหญ่ดิฉันกลับไปให้ผมถามหน่อย

ได้ข่าวไหม อะไรครับ

วันนี้ต้องต้องกราบขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ

แล้วก็เรื่องของกกตเมื่อกี้ต้องเรียนเลยนะ

ที่สิ่งที่ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยต้องต้องท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องต้องต้องไม่ได้ฝากผมนะต้องฝากไปที่กกต นะฮะ นะครับ ใช่ครับ ช่วย กันพวกเราช่วยกันฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่

ครับแล้วก็ที่บอ กว่า พรรค เดี๋ยวอะ
ผมไม่รู้แต่ถ้าถ้าบอกว่าพรรคเรา

นี่ผมผมก็นำเรียนย้ำเสมอนะครับว่า
เราไม่ทำอะไรนอกกรอบกติกาเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าเรามั่นใจในผลงานท่านพลเอกประยุทธ์

ให้ความสำคัญเรื่องกระแสกระสุนอะไรเนี่ยนะ
ผมว่าจริงๆแล้วบางทีเราอาจจะดูถูกประชาชนไปหน่อย อื
วันนี้ผมศรัทธาในประชาชน
และผมว่าประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้

เขาทราบว่าผลการให้ความไว้วางใจเนี่ยคนผิดมันเป็นยังไง
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ วันที่สิบสี่พฤษภาประชาชนท่านจะช่วยพิพากษาเองค่ะ
ว่าใครควรจะหยุดใครควรจะไปต่อ
ฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะกระแสกระสุนบ้านใหญ่อิทธิพลอะไรก็ตาม
เนี่ยในสุดก็ไม่ไม่พ้นที่ประชาชนเขาจะเป็นคนตัดสินครับ
เรียนขอในเรียนขอในมุมประชาชนหน่อย คือมันมันมีอีกวิธีคิดหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณสามารถ
คือเราจะดูสถิติการย้ายพรรค ภูมิใจไทยเป็นพรรคหนึ่งที่ได้สส.
เข้ามาพักตัวเองเยอะมากคุณสามารถเป็นคนหนึ่งในนั้นด้วย

คืออย่างนี้ฮะ ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะย้ายไปอยู่พรรคไหนเราก็คงเห็นนะครับ
สลับกันไปสลับกันมา การย้ายพรรคทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเอง
แต่แต่ ภูมิใจ ไทยต้องมีจุดเด็ด ฉะนั้นเนี่ย
ถ้าถ้า ถ้าเงี้ย จะย้ายเพราะเหตุผล อะไรตังค์เยอะ ตังค์เยอะ
คนที่เขาเฝ้ามองเนี่ยคือพี่น้องประชาชน
เมื่อคุณลงไปในเขตเลือกตั้งเนี่ย คุณก็ต้องไปอธิบายให้ประชาชนเขาได้เข้าใจจุดเด่น
ว่าคุณย้ายเพราะเหตุผลยังไง
ถ้าประชาชนเขาเชื่อในเหตุผลของคุณเขาก็ให้คุณไปต่อ
ถ้าเขาฟังแล้วมันไม่มีเหตุไม่มีผลมันน่าจะมีอย่างอื่นแฝงเร้นอยู่
เขาก็ให้คุณหยุดนี่คือความงดงามของประชาธิปไตย
เนื้อเกี้ยวหอกรเห็นไหม พอแล้วสามสิบวิสามสิบวิ
อย่า ให้เยอะนะ เอา เอาเลย อืม พาดพิง เพราะว่าผมเป็นคนเปิดประเด็นกระแส

สองลุงเขาโต้นะพี่มาพูดอะ พี่สามารถมาบอกว่า

ผมบอกอย่างนี้ครับทฤษฎีการเมืองมันต่างกันนะครับ
คนที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไม่ให้เกียรติประชาชนเขาพูดเพื่อให้ประชาชนตื่นรู้ว่าทำอะไร
แล้วทฤษฎีการเมืองเขาบอกว่าคนที่มาบอกว่าเราต้องให้เกียรติประชาชน
เงินซื้อประชาชนไม่ได้ทฤษฎีการเมืองเขาบอกว่า
คนนั้นเป็นคนที่ใช้เงินมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกเลยว่าพี่สามารถนะเงียบนะสวยที่สุดเลย
ให้สองลุงเขาว่ากัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ไหมกลับมาคุณสามารถก่อนนะคะเชิญค่ะ ผมนิดเดียว
ให้จบ เชิญเชิญเชิญค่ะ คุณสามารถเชิญค่ะ ผมก็อยากฟังผมก็อยากฟัง กระสุนเยอะจริงไหม ผมนิดเดียว
พาดพิง ผมทำการเมืองมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ค่ะ

แบบที่มันนอกครรลองประชาธิปไตย

ถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ภูมิใจไทย อืม
ก็ผมมีเหตุผลที่ก็ไม่อยากอธิบายมันยืดยาว

เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
เชิญค่ะเชิญค่ะเอาสั้นๆไหม
เอาสั้นๆซะหน่อยจะได้แบบจบ ไม่มีใครถามแล้วเชิญค่ะ เอา งี้เอางี้ เอา
เอาเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผมไม่อยากจะพูดถึงกันแล้วกัน
ได้ได้ได้อ่าไม่ใช้สิทธินะ ไม่ใช้ สิทธินะ ว่าว่าว่า
ว่าผมออกจากพรรคเดิมเพราะอะไร
พรรคเดิมนี่ผมถือว่าเป็นพรรคที่ให้โอกาสผม
ให้เกียรติผมได้ทำงานร่วมมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ในสุดเมื่อเมื่อจะต้องจากไปเนี่ยผมก็จากกันด้วยดีไม่มีอะไรฮะอืม

ใช้สิทธิ์เท่านี้นะคะ อ่ามาที่คุณวิโรจน์ ค่ะ อ่า คือ คืออย่างนี้แล้วกันครับถือว่า
คุยสบายๆมาปกติเนี่ยถ้าทุกเวทีผมจะไม่ค่อยแย้งพี่ปุ่นนะ

ลุงจะยาวกว่าเนี่ยผมผมเถียงนะ
ผมเห็นคอมเมนต์ลุงอะเยอะจริงแต่ไม่ยาว

แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไร
ก็แต่คอควายนี่พืชเลยนะฮะ
เอางี้แต่แต่อย่างนี้

ผมคิดอย่างนี้ว่าบ้านใหญ่กระสุนเนี่ย

ผมคิดว่าก็ยังมีอยู่แหละ

ผู้สมัครหลายๆคนแล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงหลายๆคนนะครับ

ของตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลเนี่ย

ให้ประชาชนมาเป็นเจ้าของร่วมกันกับพรรคเราครับ

มาช่วยกัน บอกนโยบายของพรรค

ที่เราเรียกว่าเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ
แล้วผมเชื่อว่าปรากฏปรากฏการณ์แบบเนี้ย

ขอบคุณหัวคะแนนธรรมชาติของก้าวไกลทุกคน
และในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้

และเราจะเดินหน้า ขายนโยบาย
แล้วก็แสดงความจริงใจของพวกเราให้กับประชาชน
ขอบคุณที่เห็นคุณค่าของความชัดเจนจริงใจของก้าวไกล

ขอบคุณที่เห็นคุณค่าของความขยันของผู้สมัครของพวกเราทุกคนที่

และพวกเราจะทำให้ดีที่สุดจนถึงวันที่

ผมไม่ได้ชงนะครับแกตบแกเองนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
เกี่ยว เชิญเชิญคุณธนภัทรค่ะ

ทุกอย่างมันมีอดีตมีปัจจุบันมีอนาคต
ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้คิดถึงว่า
อะไรก็ตามที่เสียหายในอดีต
ก็อย่ากลับไปอยู่ในความเสียหายนั้น
อะไรที่ดีในอดีตก็เก็บมันมา
ปัจจุบันทำอะไร ใครทำอะไรที่ดี
ใครมีนโยบายที่ดี ใครมีโอกาสที่ดีนะครับ
ก็ช่วยสนับสนุนเขาจะได้มีอนาคต

ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ประชาธิปไตยที่ไม่โกงคือประชาธิปไตยสุดสุจริต
แล้วก็สามประชาธิปไตยท้องอิ่ม
ก็คือนโยบายของประชาธิปัตย์ สิบหก ข้อที่นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน
อยากจะให้ก้าวความขัดแย้งในเรื่องการเมืองไปบ้าง
วันนี้น่าจะมารวมกันเสนออะไรดีๆให้กับประชาชนว่า
ถ้ามาเป็นรัฐบาลถ้ามาเป็นสส

ถ้าเป็นฝ่ายค้านจะตรวจสอบเขายังไง
จะเสนอกฎหมายอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ผมคิดว่าการนำเสนอในสิ่งที่ดีและปราศจากความขัดแย้ง
และเดินไปข้างหน้าจะเป็นทางออกของประเทศไทยครับ
พอพูดก้าวข้ามความขัดแย้ง พอพูด ก้าวข้าม ความขัดแย้งปุ๊บผม ผมผมไม่ได้
ผมไม่ได้บอกว่าข้าวก้ามอะไรนะก้าวข้ามความขัดแย้ง
แต่ผมบอกว่าอย่าไปสร้างความขัดแย้ง อ่าอ่าค่ะ
คุณชัยวุฒิเป็นคนปิดนะคะ เพราะยังไม่ได้พูดเลย คุณหมอแวะก่อนเชิญค่ะ
ครับก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องพี่น้องประชาชนเนี่ย
ผมว่าเชื่อว่าทุกพรรคเป็นเหมือนกันนะครับ
อยากได้ความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนเหมือนกัน

โดยเฉพาะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เป็นปกติ

ถ้าเขาสู้โดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย

สิบเนี่ย สองลุงขึ้นมา

ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนเขาคิดได้ตรงนี้ฮะ

เขาจะตัดสินใจด้วย การเลือกตั้งแบบมียุทธศาสตร์
แล้วก็เอาเป้าหมายเป็นหลัก
มุ่งเข้าสู่เพื่อให้ได้อำนาจกลับคืนมาก่อน

เนื่องจากพูดเริ่มต้นวงนี้

มีบ้านไหนใหญ่กว่าบ้านป่ารอยต่อไหมคะ?

ผมก็คิดว่าเราเลือกสสเขตที่เราชอบ

ผมว่าอันนี้เป็นประชาธิปไตยเต็มที่ไม่มีไม่มีใคร

แต่ที่สำคัญครับเราอยากว่าหลังเลือกตั้งเนี่ย
เมื่อสสที่เราเข้ามาในสภาเนี่ย

แต่ให้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ

นี่คือหัวใจสำคัญซึ่งนี่คือแนวคิดของพรรคพลังประชารัฐ
ที่พูดตลอดว่าอยากให้ทุกคนเลิกทะเลาะกันนะครับ

ต่างๆมันมีการทำให้คนรู้สึกไม่ดีต่อกัน
ซึ่งผมเป็นเป็นแนวคิดที่ผมก็ไม่สบายใจ

ไม่อยากให้เอาสิ่งต่างๆนี้มาใช้ในการเมือง

ก็หวังว่าเลือกตั้งเสร็จเราก็ได้รัฐบาลที่ดีนะฮะ

ส่วนใหญ่เพื่อไทยจะเจอว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐไหมนะ

พลังประชารัฐอะจับมือกับเพื่อไทยได้ถูกต้องใช่ไหม

เพราะเราเป็นพรรคที่เราไม่ได้มีศัตรู ก้าวไกลด้วยเหรอ?
อยู่ที่นโยบายแต่เขาไม่จับเราอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในทางกลับกันก็ต้องการถามพลเอกประวิตรเช่นเดียวกัน

ดูที่นโยบายเวลาร่วมรัฐบาลว่าเรา
สามารถทำงานด้วยกันได้ไหมนะครับ แต่บอกตรงมันก็พอเห็น อ่า
ภาพอยู่แล้วว่าได้ไม่ได้นะฮะแต่ว่า

เป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ เราอาจจะ อืม

อย่าไปซีเรียส เลือกตั้งเลือกคนดีเลือกพรรคที่เราชอบทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อน มันไม่มี อะไรคาดอะไม่ ไม่แต่อยากถามจริงๆ
กันได้ หรอครับ คือเรียนเข้าใจว่าจะมีจะมีพรรคจำนวนหนึ่งที่บอกว่าให้รอผลการเลือกตั้ง
แต่ในแง่ของจุดยืน พลังประชารัฐทำงานจับมือร่วมกันกับ พรรคจุดยืนว่า
ได้ครับ นี่คือลุงป้อมจริงคือเราจะเราไม่เดี๋ยวคุณจะไปพูดแบบจี้อย่างเงี้ยคุณ
แบบแบบพยายามพูดให้มันเกลียดกันอะคือผมไม่ได้พูดเป็นลูกทักษิณหรือลูกใคร
คือผมบอกแล้วทุกพรรคที่นั่งตรงนี้สำหรับพลังประชารัฐผมไม่มีอคติกับทุกพรรค
ไม่มีอคติ กับใคร เราทำงานด้วยกันเพื่อดูที่นโยบายดูที่การทำงาน อืม อืมค่ะ
เพราะเราไม่ขัดแย้งกัน แต่ถ้าเราคุยแล้วนโยบายเราไม่ตรงกัน ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ผมไม่ยอมผมไม่ร่วมผมผมก็โอเคก็ร่วมกันไม่ได้
ก็ไม่ร่วม มันก็ต้องหลังเลือกตั้ง ใช่ไหม แต่ ณตอนนี้ทุกพรรคเห็นเห็นนโยบายของ
แต่ละพรรคแล้วนะคะ แปลว่านโยบายเพื่อไทยโอเคใช่ไหม
บางเรื่องเขาก็ไม่ได้พูดนี่ หรอ งั้นลอง ถามสิ ผมว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาไม่เหมือนกันนะ
เพื่อไทยก้าวไกลไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนแฟนคลับคนละกลุ่มด้วย
ผมยืนยัน ดิฉันก็ว่าคนก็ไม่ได้คิดว่าเขาเหมือนนะ เหมือนเหมือนลุง
ลุงตู่กับลุงป้อมก็ไม่เหมือนกัน อ่า แค่อยู่ด้วยกันได้
แต่ก็ก็รักกันแต่คนละไม่งั้นรวมพรรคกันดิ
ใช่ไหมมันก็คนละพรรคกัน หมดแหละทุกคน ก็ไม่เหมือน กัน ไม่รู้ดิฉันถาม เฉยๆ
คือแต่ดิฉันได้คำตอบคุณชัยวุฒิ แล้วว่า ไทย ไทยอะไรนะไทยสร้างไทยอะไรก็ไม่เหมือนกัน
เขาก็ไม่เหมือนพรรคเพื่อไทย ทุกคนมี แนวทางของตัว เอง ไม่ต้องยุ่งกับเขาเอาเอาที่ดิฉันเข้า เอาที่ ดิฉัน
จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วจะบอกว่าคือเมื่อสักครู่นี้ที่ตอบคือ
พลังประชารัฐร่วมกับเพื่อไทยได้แน่นอนถูกต้องนะคะ ถูกต้อง นะคะ ใช่
ไม่ใช่คุณอย่าไปจี้กันดิ มันถามว่าแบบจะเอาไปเอาไปเป็น ไม่ได้จี้ถามเฉยๆ
ผมผมไม่ตอบแล้วกันพูดผมบอกผมร่วมกับทุกคนแล้วกันนะพูดเป็นหลักการ
รวม ก้าวไกล อ่าได้ ได้อะคุณ รวมได้ ทุกคน รวมได้หมดเลยอยู่ที่ นโยบาย
ใช้สิทธิพาดพิงเพราะเดี๋ยวจะจบแล้วจะจบแล้วจริงๆเชิญค่ะคือคำคำถามนี้เนี่ย
ผมไม่พูดไม่ได้ครับ ไม่พูดไม่ได้จริง เอาเอาสิคะ
เดียวจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหาย เสียหายเยอะเลยนะครับ อืม อืม
คือปกตินี่เพื่อไทยถือหลักการเราจะไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้ว ค่ะ
แต่พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เพื่อไทยเสียหายมาก
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่ชื่นชอบ
ผลการทำงานของสองสามลุงที่ผ่านมาเนี่ยครับ พอมีข่าวว่าเราจะไปจับมือ
พลังประชารัฐเนี่ยเรามีประเด็นงั้นต้องประกาศชัดครับค่ะ
ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่า
เราไม่จับมือกับพลังประชารัฐ เราไม่มีดีลกับลุงป้อม
ทุกชัดครับ หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ผมไม่ได้กด
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ถามเพื่อให้แน่ใจเดี๋ยวไม่ ได้จบเดี๋ยวก่อน ใคร
ใครใครอยากได้เดี๋ยวผม AirDrop ให้นะครับ AirDrop ให้
ดิฉัน ถามเพื่อให้แน่ใจ จริงๆวันนี้จะไม่ถามใกล้ๆเลยนี่เผาขนเลย
จะไม่ถามเพื่อไทย เรื่องนี้ นะคะจะจะไม่ถามเพื่อไทยเรื่องนี้จะไปถามพลังประชารัฐ เปิด AirDrop เลยเปิด AirDrop เลย
แต่ถ้าคุณหมอคุณหมอพูดแบบนี้คำถามคือคำตอบนี้ใช้ได้แม้กระทั่งรู้ผลการเลือกตั้ง
รู้เก้าอี้แล้วถูกไหมคะ ถูกต้องครับ ก็ประกาศไปแล้วเนี่ย
หัวหน้าพรรค พูดหัวหน้าพรรคพูดเป็นพูดแทนมติพรรคได้ถูกต้องนะ เราประกาศต่อสาธารณชนนะครับ
มติพรรคคือมติพรรคแต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคผมพูดในนามหัวหน้าพรรค
ถ้าจะฟังแบบจบเลยบรรทัศน์สุดท้ายคือมติพรรคหรือหัวหน้าพรรค
พรรคมีกระบวนการครับ พรรคมี กระบวนการ หัวหน้าหัวหน้าอ่า

ผมบอกผมพูดในนามหัวหน้าพักถ้ามีมติพรรคมา ลบล้างคำพูดผม
ผมบอกผมรับผิดชอบผมลาออกไง อ่าล้มล้างได้ไงใช่ไหม ครับอืม อืม
นี่คือความรับผิดชอบของผม ใช่ครับเพราะอันนี้คือคำตอบในฐานะหัวหน้าพรรคนะ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยคือคือทุกพรรคมันจะเป็นอย่างนี้
คือเขาจะมีกรรมการบริหารพรรค มีสมาชิกพรรคทำไมถึงช่วยเขา อะ
จริงๆอย่างพรรคผมเองก็มีคนบอกว่าไม่อยากร่วม
แต่เวลาพูดออกสื่อเนี่ยผมก็พูดแทนไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่
หลังเลือกตั้งมีกรรมการบริหารพรรคมีอะไรมาคุยกัน แต่วันนี้โดยหลักการเนี่ย
มันก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นยังไงไม่ต้องถามหรอกรู้กันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ดิฉัน ถามเพื่อให้ ประชาชน รู้ว่าถ้าหลังเลือกตั้ง ผล การเลือกตั้งออกมาใช่ไหม แต่ว่าตอนจบมันต้อง เป็นมันต้องเป็นมติ ของกรรมการ บริหาร พรรค
แปลว่าต้องรอมติพรรคอีกครั้ง เท่ากับว่าคำตอบนะตอนนี้มันสิ้นสุดแค่เข้าคูหาไง
ดิฉันถึงคิดว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ค่ะ รู้ว่าอะไรนะ รู้ว่าใครจะร่วมรัฐบาลกับใคร
คำตอบคำตอบของคุณชัยวุฒิคือว่ายังไงแล้วเนี่ยหลังการเลือกตั้งมันจะมีมติพรรคอีกครั้ง
แต่ดิฉันถามเพื่อเลยไปแทนประชาชนให้เขารู้ว่าคำตอบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เข้าใจ แต่ผมพูดถึงอีกหลักหนึ่งไงหลักว่าข้อเท็จจริง หลักข้อเท็จ จริงหลักข้อเท็จจริง คนละหลักกันหลักคนเลือกกับหลักข้อเท็จจริง เข้าใจดิฉันไม่เป็นไรไม่มี ปัญหาไ ม่มีปัญหา คุณคุณคุณจอมขวัญถามถามถามประเด็นนี้ ถามผมหรือถาม คุณชูวุฒิคุณชัยวุฒิค่ะ อ๋อคุณหมออยากตอบเหรอ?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
ยืนยันตรงนี้ว่าและเรายืนยันตรงนี้ว่า ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาสิบสี่พฤษภากาก้าวไกลให้สบายใจครับ คุณวิโรจน์ดิฉันมีอีกโจทย์หนึ่งดิฉันมีอีกโจทย์หนึ่งสำหรับ ก้าวไกลก้าวไกลประกาศชัดเรื่องพรรคทหารจำแลง ครับ
เรียนถามแบบนี้ถ้าคุณอยากทำงานกับเพื่อไทย มันมีเงื่อนไขไหมว่าเพื่อไทยต้องไม่ร่วมกับใครอีก
ก็ง่ายมากครับ มีลุงไม่มีเรา
ซึ่งคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้จุดยืนอย่างนี้ เราจะพยายามเต็มที่ที่สุด
เพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของเรา แต่ถ้ามีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติ
อยู่ในสมการของการร่วมรัฐบาล เราพร้อมเป็นฝ่ายค้านครับ นี่คือมติพรรค
ใช่ครับ คุณสิทธาค่ะ จบแล้วนะอะเดี๋ยว จบแล้วนะอะ
เชิญค่ะ ครับ ก็ ฐานะที่เคยอยู่เพื่อไทยครับโอ้โหไม่เอาอะ
พี่หมอ คือ แบบ ใช่ใช่ ใช่พอคือ เอา เดี๋ยวดิฉันไม่จบนะเนี่ยคุณ สิทธาทำไม ทำไมไม่
เอา นี่คือความ ชัดเจนน้อง ที่ไม่เอาเพราะว่าพี่หมอถ้าบอกว่าความชัดเจน
แล้วผมเป็นหัวหน้าพรรคผมพูดไปแล้วผมลาออก
มันมาตรฐานเดียวกับประชาธิปัตย์มาตรฐานเดียวกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
มันไม่เอาอะมันเพื่อไทยมันพรรคเก่าผมอะ
แล้วพี่เห็นไหมพอพี่พูดปุ๊บก้าวไกลพูดแบบนี้นะ
ผมก็อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยผมเป็นผู้ตรวจการประชาธิปไตยให้
คะแนนประชาธิปไตยมันก็จะไหลไปก้าวไกลหมดมันไม่ balance สิ
เพราะเขาชัดเจนกว่า แล้วอีกนิดเดียว อ่า
พี่หมอไม่ต้องพูดนะก่อนหน้านี้นะคุณอิงกับคุณเศรษฐาพูดมา
โอ้โหชัดจบแล้วผมไม่เคยนั่นเลยผมบอกโอ้โหพี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยให้
ก้าวไกลเป็นพี่รองก็ได้อะชัดเจนอย่างนี้นะผมมีกำลังใจเดิน
แต่กลายว่าพี่รองมาชัดเจนกับพี่ใหญ่ ผมไม่เอาอะพี่หมอเอา
ชัด คือ ถ้าจะจบ เอายังไง ไม่จบแล้ว
พาดพิงอย่างนี้ก็ยิ่งเสียหายครับ
คือประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ย มันมีในทีที่ข่มกัน
อันนี้ต้องระวังมากงั้นจะเตะบางสิ่งบางอย่างเข้าไปสู่บางสิ่งบางอย่าง
ผมไม่อยากพูดนะ แต่ว่าประชาชนขนาดนี้ฉลาดพอ
แล้วเพราะฉะนั้นพวกเราประชาธิปไตยด้วยกันต้องดูว่าจังหวะคืออะไร
ผมเองประกาศชัดนะครับ ผมประกาศชัดเลย
เพราะผมไม่อยากให้สังคมสับสนมาก และใช้เป็นประเด็นไปหาคะแนน อืม
เอาประเด็นนี้ไปหาคะแนนโจมตีเพื่อไทยไปหาคะแนน
มันไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมา เอาไปหาคะแนนแล้วเนี่ย
ก็ยกตำแหน่งไปให้สองปอ เอาให้สองลุงสืบทอดอำนาจต่อ อืม
มันถูกไหมล่ะครับ ผมถามจริงๆนะ มันไม่ถูก
เราต้องมาดูว่าอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริง
ถ้าจะทำการเมืองนะครับ มันไม่ได้ทำแค่วันเดียว
บางจังหวะก้าวคุณก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สาม สี่ ค่ะ
ปีคุณข้างหน้าคุณอาจจะเป็นพรรคใหญ่ที่สุดก็ได้
ถ้าคุณยังดำรงความเป็นพรรคการเมืองที่คุณคิดว่ามาจากประชาชนที่แท้จริง
แต่จังหวะก้าวมันต้องพอเหมาะพอควร
ผมรับประกาศชัดครับ ไม่ใช่ว่าไปเอามาตรฐาน อะ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมเองต้องขออนุญาต น้องปุ่นสิทธานะ
บางอย่างมาตรฐานที่ดีต้องยึดถือไว้ครับ

ถ้าคุณไม่รับผิดชอบเนี่ยคุณถือว่าคุณทรยศประชาชน
บางอย่างยกย่องเขาได้ อย่าไปเหยียบย่ำเขา นะครับ อืม อืม

ขวัญจะข้ามไปเลย เอางี้เอางี้งี้หยุดแค่นี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณชัยวุฒิเนี่ยจะไม่ได้กลับตรงเวลาเครื่องขึ้นนะไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
ได้ละได้ละ ให้ให้ให้ผมหน่อยได้ไหม ท่าน ท่านตีเอ้าเอาก็เปิด ทางอย่างนี้ไม่
ผมหน่อยได้ป่ะ หิได้สิทาได้ราชัย

ต่อเวลาได้ พาคุณชัยวุฒิไปขึ้นเครื่องเลย

ให้ให้ให้ลุกให้ลุกไปได้แล้วครับเดี๋ยวเครื่องตกเครื่องเดี๋ยวผม

ขออนุญาตพยายามที่จะไม่พาดพิงมากเกินไป

คือประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของนะ
หัวหน้าพรรคแต่ละท่านก็มาจากการเลือกตั้ง

อุดมการณ์มีแนวความคิดในการขับเคลื่อนพรรค

เมื่อผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา

เป็นพรรคหนึ่งนะครับที่ประกาศชัดเจนว่า

ผ่านประชามติประกาศมาเป็น
กฎหมายรัฐธรรมนูญ ทุกพรรคพร้อมลงเลือกตั้ง

วันนี้ที่มาพูดบอกว่าท่านหัวหน้าลาออกไป
นั่นแสดงความรับผิดชอบของท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์
แต่ วันนี้เรากลับเข้ามา ค่ะ

เราบอกเลยสามเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาล

ถ้าเสหิยาวดิฉันขออนุญาตตัดตัดจังหวะนะคะ

นะครับเพราะฉะนั้นเราชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างต่างๆอย่างเช่นนะครับ
ที่บอกว่าสมเด็จพระนเรศวรป่วยตายนะครับ เราบอก

ท่านป่วยตายกลางกองทัพกลางป่ากลางเขา
ซึ่งท่านไปรบทัพจับศึกอยู่ในราชการศึก

ตกลงหัวหน้าพรรคคุณไปงานศพทันหรือไม่ทันครับ

เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง หยุดไม่

เนื่องจากว่าไปไปทิ่มใส่เขาเลย

คุณวิโรธมีสิทธิ์แต่คุณวิโรธขออนุญาตค่ะ

คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ชี้แจงไปครบถ้วนละนะครับว่า
เขาไม่มาไม่ทันในช่วงวันแรกครับ
พี่งง เกี่ยวกับ เท่านั้นเอง สั้นๆแค่นั้นเองครับ ดังนั้นผม ยืน ครับ เอาสั้นๆ
ยันนะครับเอาคำพูดของหัวหน้าพัก

เดินหน้าต่อไป สิบสี่ พฤษภาเราจะประกาศชัยชนะด้วย
ผมก็ชื่นชมคุณพิธานะครับ
อย่างนี้ครับคุณวิโรจน์ต้อง ต้องฝากชื่นชมคุณพิธาด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน

ถ้าบอกว่าทันก็เกรงว่าคุณแหม่มสุริภาจะเสียใจ

ถ้าบอกว่าทานเกรงว่าคุณสรยุทธ์จะเสียใจ
ถ้าบอกไม่ทันกลัวคุณแหม่มธุระสายใจก็เลย
เอาคมมาไหมว่า ทันครึ่งไม่ทันครึ่งก็ดีครับผมเห็นด้วยเออ ครึ่งเดียว

ทันครับในวันแรกงง ใช้สิทธิ์ไหมไม่ นะคะโอเค ไม่ ต้องนะฮะ คืออย่างนี้เพราะเพราะหัวหน้า

ขบวนการวิชามารแบบนี้ และเราเดินหน้าต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มันไม่มันไม่วิชา
มารวิโรจน์เพราะมันเป็นมันเป็นคำที่คุณสัมภาษณ์หัวหน้าพรรค

ทัน คือคุณวิโรจน์ต้องเข้าใจผมผมผมไม่เข้าใจไง อะ
เดี๋ยวก่อนก็คือเถียงกันต่อได้
แต่ไม่ on air แล้วจะเอาไหมล่ะ วันนี้ขอบคุณ แขกรับเชิญ ทุกท่านค่ะ ครับ ครับไม่ใช่ โอ เค
ถ้าบอกว่าคุณแหม่นสุริภาจะเสียใจ

ที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาส
ทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ปัญหา
ต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยว

พรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจาก
จังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ด
นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

สี่